เอาไปดูกันหน่อยวันนี้ประชุมใช่ไหมคะ
หลายคนจับจ้องเพราะว่าตอนแรกเมื่อวานบอกจะมีแถลงข่าวพักพลังประชารัฐแต่แคนเซิล
วันนี้เลยจับจ้องเอ๊ะพลเอกประวิทย์มาไหมนะอยากจะคุยกับพลเอกประวิทย์ซะหน่อย
วันนี้ทั้งพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิทย์มาประชุมกันนะคะ
พลเอกประยุทธ์บอก no comment แล้วถามว่าเอ๊ะแล้วรัฐมนตรีกลาโหมล่ะ อืม
มีสเปคไหมว่าอยากได้แบบไหนมา พลเอกประยุทธ์บอกว่าเออผมยังทำหน้าที่รักษาการอยู่
เออแปลว่าอะไรแปลว่าแหมมาถามจากคนใหม่ผมนี่ยังทำอยู่เนี่ย
และนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เห็นบอกมีจังหวะแว่นหลุดโบ๊ะบะไปอีก

เพราะเอิญดึงหน้ากากออกจะตอบนักข่าวดูสิเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแว่นหลุดเลยเนี่ยเห็นไหม

นี่เดี๋ยวก็เอาภาพนี้ไปเป็นข่าวอีก

ก็ไม่มีอะไรก็ทำงานต่อไป
ก็ชี้นิ้วไปที่หน้าแล้วก็ยิ้มให้กับนักข่าวด้วยนะคะ
สำหรับประเด็นเรื่องนี้ลองดูจังหวะนี้ซะหน่อย สวัสดีค่ะท่านนายก ภาพนิ่งอะถ่ายไม่
ครับ อ่า แต่วิดีโอติดเต็ม ๆอะหลังประชุมครม.เสร็จนะคะบิ๊กตู่ก็บอกบอกบอกว่า ช่วงนี้
เป็นช่วงที่ต้องรักษาสถานการณ์ให้ปกติที่สุดก็อย่า

รัฐบาลใหม่ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยัง
รัฐบาลรักษาการอยู่เนอะนักข่าวก็
ถามว่าเอ๊ะแล้วรัฐมนตรีว่าการ

ตู่บอก ไม่รู้ อนาคต ไม่รู้ เพราะฉะนั้นก็แนวโน้มก็น่า จะลดลง

ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องรักษาสถานการณ์ให้มันปกติให้มากที่สุดนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็ขอร้อง

รัฐบาลใหม่ทั้งเราก็พร้อมนะ ท่านนายกค่ะท่านกองทัพเองถือถือเป็นหน่วยงานที่สำคัญท่านนายกคิดว่าสเปคของรัฐมนตรีกลาโหมคนต่อไปควรจะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ไม่รู้ ไม่ทราบ ไม่ทราบ

อะบิ๊กตู่จบไปบิ๊กป้อมมาแล้ว

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณตอนมาถึงนี่ไม่ได้ตอบคำถามไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเลยนะคะ
แต่ท่านก็มานะเนี่ยมาประชุมคอรมอค่ะ
คือมันมีประเด็นเรื่องที่ว่าตกลงท่านจะวางมือจากการเมืองหรือเปล่า
จะลาออกจากสอสอบัญชีรายชื่อเพียงหนึ่งเดียวของพลังประชารัฐที่ได้เข้าไปไหม

ก็ไม่ได้ตอบอะไรแต่ประชุมเสร็จออกมาตอบค่ะ
พลเอกประวิทย์ออกมาให้สัมภาษณ์หลังประชุมคอรมอนะคะบอกว่า
ก็ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ถ้าอยากรู้ก็ไปถามคนที่เขาวิเคราะห์เอาเองก็แล้วกัน

ข่าวที่ถามด้วยท่าทีหยอกเยาว์
ส่วนกระแสข่าวยุบรวมพักพลังประชารัฐแล้วไปรวมกับเพื่อไทย
หลังพลเอกประวิทย์วางมือหรือว่าลาออกจากปาร์ตี้ลิสต์
เนี่ยพลเอกประวิทย์ก็บอกว่าไปถามคนที่คิดสิ
ผมไม่ได้พูดแล้วก็ไม่ได้เป็นคนคิดมาถามผมทำไม

ไม่เราต้องไปถามคนที่วิเคราะห์เลย ยังยังอยู่

ไหมครับเร็วๆนี้ครับ ยังยืนอยู่ เอา ถอยที่ไหน ผมยังไม่ได้คิดเลย นะ หมายถึงว่าท่านยังเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ก็เป็นที่
ก็ผมเป็นอยู่เปล่าแล้ว โอ้โธ่เอ้ยถามเถอะ มีมีคนบอกว่าท่านจะลาออกเพื่อให้เพื่อให้ท่านชัยวุฒิอะค่ะได้ขยับขึ้นมาเป็นสสอะค่ะ ท่านครับ
แล้วไอ้ข่าวที่บอกว่าจะไปยุบกับพรรคเพื่อไทย
อะไรอย่างนี้ไม่จริงเลยใช่ไหมครับ

ครับ เอาคิดแล้วเราก็พูดมา

ผมอยู่เฉยแท้เลย

สงสัยต้องส่งพี่เบิร์ตไปสัมภาษณ์พลเอกประวิตรบ้างแล้วล่ะ

ในฐานะเลขาภักดิ์พลังประชารัฐก็บอกว่า
ข่าวที่ออกมานะข่าวปลอมมีผู้ไม่หวังดีสร้าง
พวกเราไม่เคยมีแนวคิดนี้เกิดขึ้นเลย
และเป็นไปไม่ได้ด้วยที่จะไปรวมกับเพื่อไทย
แต่การจะไปร่วมกับฝ่ายไหนเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของมติภักดิ์
และย้ำเลยว่าพลเอกประวิทย์ยังไม่ถอยจากการเมืองนะคะ
ส่วนนายอนุชาบุรพัชชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ออกมาชี้แจงไทม์ไลน์การเมืองหลังเลือกตั้งที่ประชุมคอรมอลแล้วว่า

จะเริ่มหลังจากที่กรกตประกาศรับรองผลเลือกตั้งภายใน หกสิบ วัน
ซึ่งวันสุดท้ายก็คือ สิบสาม กรกฎาคมนะคะ
เพราะฉะนั้นคอรมอจะพิจารณาพระราชกฤษฎีกา
เปิดประชุมสภาภายในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม
ซึ่งวันนั้นก็จะเป็นวันสุดท้ายที่จะให้สสมารายงานตัว ครับ
กรกฎาคมจะมีพิธีเปิดประชุมรัฐสภาค่ะ
และ ยี่สิบห้า กรกฎาคมจะเปิดประชุมสภา
เลือกประธานสภาผู้แทนราษดร
หลังจากนั้น ยี่สิบหก กรกฎาคมก็จะมีการโปรดเกล้าแต่งตั้งประธานสภา
สิงหาคมเปิดประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี

ส่วนสิบสิงหาคมจะเป็นการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี
และ สิบเอ็ด สิงหาคมจะมีการถวายสัตย์ปฏิญาณ
ซึ่งเป็นการทำงานวันสุดท้ายของครม.ชุดรักษาการปัจจุบันค่ะ